กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะชวนพลอย
แล้วก็คุณผู้ชมไปฝ่าพายุ
แล้วก็ไปดูความแซ่บกันกับการเก็บตัว

จะร้อนระอุเหมือนเสียงที่สูง

สวัสดีค่ะ ตอนนี้เชอรี่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ไม่ได้แอบอู้งานมาเที่ยวชิวคนเดียวนะคะ
แต่ที่ต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลขนาดนี้

กับข่าวเมาส์ข่าวลือที่เขาเมาส์กันให้แซ่ดเลยค่ะว่า

ซึ่งในครั้งนี้นะคะเขายกขบวนความแซ่บกันมา

ส่วนใครจะเป๊ะปังอลังเวอร์สักแค่ไหน

ค่ะ การแข่งขันของวงการนางงามยุคนี้

ให้มันสาแก่ใจกองเชียร์บ้าง
อย่างในแฮชแท็กทวิตเตอร์ที่ว่า

ซึ่งเวทีนี้เขาก็จัดเต็มมาแบบ

งานนี้ไม่มีใครยอมใครค่ะ
เล่นเอาคนดูสองข้างทางหาดป่าตอง

ต่อกันด้วยบิกินี่สีสันสดใสสะดุดตา

ท่าท้าแดดกันอยู่ริมสระว่ายน้ำค่ะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ในการมาเก็บตัว

สาวสลัดภาพความเซ็กซี่
แล้วมาสวยดูดีมีวัฒนธรรม

อย่างบ๊ะบายะหยาเสื้อผ้าลูกไม้เข้ารู

ของการผสมผสานวัฒนธรรมที่หลากหลาย

ฉบับพื้นถิ่นพร้อมกับขอเคล็ดลับกัด
เอาชนะใจคณะกรรมการของสาวๆ

สแกรนด์พังงา

สายสตรองต้องสตูนค่ะ

หนักใจแทนคณะกรรมการเลยนะคะ

ผลการตัดสินกันต่อว่าเวที
นางงามอันดับหนึ่งของเมืองไทย

จะได้สาวงามคนไหนมาครองมงกุฎ